มาต่อกันที่เรื่องที่แชร์ในโซเชียลมีเดีย
เป็นคลิปน้องแมวขี่รถจักรยานยนต์
ไม่ได้ขี่เองนะหมายถึงเขาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ไม่
แปลว่าไป ด้วย หนูอยากขึ้นรถ
หนูเกาะแหมะอย่างนี้เลยอะหนู ติดกาว ไว้ปะ ลูก เกาะ แม่ เลย

ก็ใครที่ เดินทางผ่านไปผ่านมาที่ถนนกระโรมในตำบลโพ
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจะเห็นน้องแมว
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แบบนี้ที่สำคัญคือ
ใช้ขาหน้าสองขาเล็กเนี่ย ครับ

ยืนยันว่าไม่ตกจากรถแน่นอนนะคะ

แล้วก็เป็นภาพน่ารักของผู้พบเห็นจนต้องถ่ายคลิป

แมวตัวนี้ชื่อเจ้าตลก

เป็นแมวของคุณวิสิตนุษย์ผลอายุห้าสิบสองปี
เป็นนักการพานโรงของโรงเรียนเทศบาลวัดสาลามี
ชัยอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ

โรงเรียนสงสารเก็บมาเลี้ยง

และที่ต้องนำแมวมาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

ไปต่างอำเภอที่บ้านกลางวัน

กลัวจะหายเขาชอบไปเที่ยวเล่นไงเจ้าแมวนะคะ
ก็เลยตัดสินใจพาไปโรงเรียนด้วย
พาไปที่ไหน ก็ พาไปด้วย ไปไหน ครับ อื
ช่วงแรกนะคะจะฝึกให้เจ้าตลกได้ขี่รถจักรยานยนต์

แต่ว่าจะผูกเชือกไว้ที่ตัวแมวกันหล่น
กลัวว่าใครที่พบเห็นจะมองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่ได้เป็นการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ตอนนี้ก็เป็นเชือกเหมือนกันเชือกที่อยู่ด้านหลัง
แล้วก็ผูกติดเข้ากับตัวเองนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทารุณกรรมสัตว
แต่ว่าเขาเกาะก็เกาะแน่นอยู่แล้ว
แต่ต้องใช้เชือกผูกกับตัวเองอีกทีหนึ่ง
เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ตกนะ
เขาก็คงชอบไปด้วยชอบไปเที่ยวชอบเดินทางไงคุณ
งั้นเขาไม่เกาะไว้ขนาดนั้นหรอกเนาะ